โกยกันแนบไปคนละทิศคนละทางเห็นไหมมันมาแล้วเขาโง่โอ้โหดูมันวิ่งเข้าใส่
นี่แหละคือภาพนาทีชีวิตจริงๆเลยคนวิ่งหนีควายแม่ลูกอ่อนสองตัวครับแล้วก็มีลูกควายอีกสองตัวด้วยมันคลั่งไล่ขวิดคนตายแล้วก็บาดเจ็บไปแล้ว
เหตุเกิดริมถนนนะครับในพื้นที่หมู่สองตำบลศรีกระอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
นางสาวประพัดศรเทพสงเคราะห์อายุยี่สิบหกปีคนนี้ลูกสาว
แล้วก็นางสาวพัสราภามะลิทองอายุสิบหกปีคนนี้เป็นหลานสาวครับ
ต้องหามนำส่งโรงพยาบาลตามตามกันไปครับ
หลังเกิดเหตุชาวบ้านตำรวจเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์
กู้ภัยต้องมามาต้อนควายครับ
้อนควายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะสุดท้ายไม่ไหว
ต้องใช้ปืนยิงควายแม่ลูกอ่อนทั้งสองตัวตายกลางป่าครับ
แล้วก็ลูกของมันสองตัวนะฮะ
เจ้าหน้าที่ยิงยาสลบได้สำเร็จนี่ครับต้องเด็ดชีวิตมัน
สอบสวนทราบว่าก่อนหน้านี้สี่วันนางประเสริฐไปซื้อควายทั้งสี่ตัวนี้มาเลี้ยง
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยลูกควายแล้วก็หลานสาวนะฮะนะครับ
คือไปเนี่ยพยายามไปดูลูกควายกับแม่ควายนะฮะออกไปดูมัน
จู่แม่ควายสองตัวเนี่ยวิ่งชนแล้วก็ควิด
จนบาดเจ็บก่อนคราวนี้นางประเสริฐออกมา
นางประเสริฐออกมาคราวนี้โดนควายควิดเลือดท่วม
เธอเสียชีวิตเลย โอ้โหเจ็บปวดมากครับนะฮะส่วนหนึ่งในผู้รอดชีวิตคือ โอ้โหสยองมาก
ลุงสมชาติลุงสมชาติจิตบ้านอายุสี่สิบห้าปีโดนควายไล่เหมือนกัน
ลุงรอดได้ไงลุงแกล้งตาย ลุงแกล้งตายครับคือถูกควายชนแล้วขึ้นเหยียบทั้งตัวน่ะ
แล้วท่านเชื่อว่าพุทธคุณบารมีของหลวงปู่ทวดพระสมเด็จหลวงพ่อเกิดวัดสะพานเนี่ย
คุ้มครองให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยครับ
ค่ะ ถ้าดวงไม่ดีตายไปแล้ว วิ่งก็ใส่พี่เลยเหรอ?
นอนเลย นอนนอน นอนกับพื้นเลย แล้วแล้ว แล้วแล้วควายมันมันยังไงมันก็ ครับผม นอนตาย

อ๋อ เหยียบชนเลย หมดเลย ดีนะตัวเองไม่เป็นไร โอ้ยนู่นอยู่จีนเขานู่นอยู่บนเขา อยู่บนเขาบนเขา อะ เออสามสี่องค์ เมื่อกี้นี่นะ อ๋อเหยียบ ไหนได้โชว์ดิพี่โชว์ดิควายเหยียบ

ก็ที่ดวควายแรงไม่แรงกับทั้งตัวแล้วพ่อคุณเลย โอ้โห แผนพระอะไรนะพี่ วัดไหนฮะ หลวงปู่ทวด ไม่รู้ครับอยู่ใต้มาจากทางใต้
หลวงพ่อเกิดวัดสะพาน นี่คุณผู้ชมให้ข้อมูลมาบอกว่ามันหวงลูกไม่ใช่เจ้าข
นะ แต่เขาเป็นเจ้าของแล้วอะแต่เป็นเจ้าของใหม่
มันของใหม่ไงคือกลิ่นอาจจะยังไม่ได้กัน
นะเนี่ยฮะคือศพของนางประเสริฐเนี่ย
ญาติตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดอินประชาราม
ท่ามกลางความเสียใจแล้วก็โศกเศร้าของคนในครอบครัว
และญาติญาติต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงครับ

สลับอารมณ์นะฮะเราจะจำเรื่องของร้านหมูกระทะโต้คลื่นที่นนทบุรีได้